มีชายหนุ่มคนนึงฆ่ารัดคอแฟนสาวของตัวเอง
เพราะขอเงินสองร้อยบาทแล้วไม่ได้
ล่าสุดเมื่อเช้าดอดเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยบอกว่ารู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมาก

ในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านางสาวรัตนพรชัยโชธอายุยี่สิบสามปี
เสียชีวิตอยู่บนห้องนอนชั้นสองนะคะ
สภาพศพสวมผ้าขนหนูหนึ่งผืนนอนคว่ำหน้า
ที่คอเนี่ยมีเชือกไนลอนสีขาวสองเส้น
มีโซ่ล่ามสุนัขหนึ่งเส้นแล้วก็มีเสียมขันชะเนาะอยู่ด้วย
นางสาวธัญการธนาพงพันธ์เจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

จะย้ายเข้ามาอยู่กับลูกชายได้เพียงแค่ประมาณไม่ถึงเดือน

เธอบอกว่าวันนั้นเธออยู่บ้านนะ
อยู่ตรงบันไดชั้นล่างแล้วก็ตะโกนขึ้นไปหาลูกชายที่อยู่ชั้น๒
บอกแม่จะออกไปข้างนอกแล้วนะลูกจะเอาอะไรหรือเปล่า
ลูกชายก็ตะโกนกลับลงมาบอกว่าขอตังค์หน่อยจะไปวัด
เธอก็ไม่ได้คิดอะไรก็วางเงินไว้ให้หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ออกจากบ้านไป
พอกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่ามีใครอยู่บ้าน
แต่ห้องนอนถูกล็อกและมีกุญแจวางอยู่
ก็เลยขึ้นไปเปิดห้องดูโอ้โหสภาพที่เธอเห็นเนี่ยแทบช็อก

เธอเลยบอกว่าฝีมือลูกชายแน่ต้องหลอนยาเสพติดแล้วก็ก่อเหตุแน่
เธอก็คิดว่าลูกชายน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่านายพานุวัฒน์คนก่อเหตุ
มามอบตัวกับพันตำรวจโทพิสิทธิ์ตั้งสิริเสถียร
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภศรีราชาแล้วนะคะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซคันที่ขี่หลบหนีไปนั่นแหละมามอบตัว
ตำรวจสอบสวนนานกว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ

คือก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันแรงมาก

ก็เลยบันดาลโทษะทะเลาะกันจนถึงขั้น

คือเอาเชือกรัดก่อนจับกดกับที่นอน
แล้วเอาโซ่ล่ามสุนัขมารัดคออีกทีนึง

นึกออกไหมเขาบอกว่าหลังก่อเหตุเสร็จ

ก็หนีขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนเขากิเลน

รู้สึกผิดมากแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็ให้เขาสาธิตวิธีการก่อเหตุนะคะ
ทั้งการเอาเชือกรัดคอ
เอาโซ่ล่ามสุนัขมารัดคอ

ก็นำตัวกลับไปที่สพศรีราชาแล้ว

ไม่ได้มีใครมารอรุมประชาธรรมแต่อย่างใด

ดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ